อยู่ด้วยกันแล้วเฮฮาปาร์ตี้สุดเลย

จอ

คืนชื่อว่าคู่ซี้แฟชั่นนิสต้าตัวมัม

บอกเลยว่ากิจกรรมที่พาไปทำ
ไม่ได้มาแบบเล่นๆ
อย่างการหยอดเหรียญคีบตุ๊กตาก็เช่นกัน
ด หมดตู้เหรอ เปล่าจ้ะ
หมดตัว

โถอยากถามไอ้ตัวคีบเนี่ยมันยังไงฮะ
ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงกันหมดหรือยังไง
บีบมือนะคะแม่ เรามันพวกเดียวกัน
เฮ้ย